ใครลูก

ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้ว
อยากถามผู้ปกครองและคุณพ่อคุณแม่
กรรมวิธีในการผลิตพวกเขาออกมานี่เป็นยังไง ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีเราเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ ยังไงก็เกรงใจ

แต่ทำไมเราไม่เกรงใจหัวเข่าของพี่ๆ

เดี๋ยว

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
รอบที่หนึ่งยกที่เก้าที่ผ่านมา
เด็กเลือกเพลงลูกทุ่งอินดี้มาสู้กับป๊อปฮ่าฮ่า
และผู้ที่กวาดคะแนนจากกรรมการไปก็คือ
น้องไอคิวที่สวมบทบาทเป็นพี่ติ๊กชิโร่โตชิริก
จนทำให้คะแนนของทีมสามซ่าล่าฝัน
นำโด่งเป็นเท่าตัวคือหกต่อ
วันนี้ยกพิเศษที่มีถึงห้าคะแนน

จะคว้าคะแนนมาครองเพื่อหวังตีตื้นได้หรือไม่
ต้องมาชมกันต่อครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับ
จะมาวาดลวดลายโชว์ฝีไม้ลายมือในการประชันเสียงเพลงกันบนเวทีแห่งนี้นะครับ
และทีมที่ชนะนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึงหนึ่งแสนบาท
ตอนนี้มีคณะกรรมการสามท่านนะครับรออยู่แล้วนะครับ
ในรอบที่สองนี้นะครับทีมที่ชนะจะได้คะแนนจากคณะกรรมการถึงห้าคะแนน รอบที่สองยกพิเศษในรอบนี้จะมีการแข่งขันเพียงหนึ่งยกผู้ชนะจะได้รับคะแนนสะสมห้าคะแนน
และโจทย์พิเศษในวันนี้คือเพลงคู่ดูโอการแข่งขันรอบที่สองเริ่ม

เราออกแบบให้มีเซอร์ไพรส์ทั้งเพลงค่ะ

รองว่าคาดไม่ถึงแน่นอนค่ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะจ๊ะ นะโห
โอ้ยแค่นี้ก็ไพเราะแล้วลูกเอ้
ยและทีมแสบซ่ามหาสมุทรนะครับ
เลือกเพลงเกรงใจนะครับออกแบบโชว์กันยังไงครับ

อย่าลืมมาเชียร์พวกเราด้วยนะครับ อ่า
และทั้งสองทีมพร้อมกันหรือยังครับ

ลุยเลยไป
ละคนเนี่ยเขาแต่งเนื้อแต่งตัวมาใครเป็นใครกันบ้างล่ะแต่งวันนี้

อันนี้ผมเป็นจีมินหน้าเป็นวีครับ

วีมินก็ได้ครับ วีมินก็

ชื่อของจองกับผมเลยครับ ใครครับ

เราลิซ่าเรานิ่งไม่ได้นะลูก

อย่ายอมลูก อย่ายอม เอาแล้ว

ปากก็เหมือนอยู่ คมคม ได้นะคมๆนะ

งั้นวันนี้ทีมหนูเลือกเพลงอะไรมาแข่งลูก หนุ่มบาวสาวปานค่ะ อ๋อ
ของพี่แอดแล้วก็พี่ปานธนพร ไม่ต้องบอกนะว่าใครจะเป็นหนุ่มเบา ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ เอาจริงเหรอแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บอกก็ไม่แน่ สาว
ปานอาจจะเป็นใครก็ได้อะไรเงี้ยแหละครับ ไม่แน่ไม่แน่ เอออยากดูไหมครับ บทเพลงหนุ่มบ่าวสาวปานของพี่แอดคาราบาวและพี่ปานธนพรครับ เริ่ม อยากดูแล้วเนี่ย เนาะเริ่มอยากดู
อย่างอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอ
เตอร์ไซค์อยู่ในกทม.
ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อ
ไม่ชอบเพลงฮาร์ดคอร์ชอบเพลงคาราบาว
ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียว
ถ้าอยู่กันเดียวเดียวก็ออกไหลน้ำเน่า
บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่า
เบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์น

คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุดทาง
สัญญาหน้าฝนเหมือนเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าล้างบาง มามาเฮ้เฮ้ เฮ้ วู้
จ้ะ สาวจันน้องงามจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี
จบมสามยังไม่เข้ามสี่เลือกอาชีพจะพลีขายบริการ
ตายแล้วเป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมเลยชอบเพลงปาน
มันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวัน เสียชื่อกรำคาญเลิกกันดีกว่า ผู้หญิงทุก
คนเอาแต่ใจน้ำตาตกในตบมือข้างเดียว
เรื่องง่ายที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยว
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน
คนเหงาย่อมเข้าใจความเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทาย
กัน หนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงป่า
นหนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงบานดอกรักผลิบานนะตะวันแดง เซิงกันหน่อยค่ะ เฮ้
จ้ะ
ลืมจ้า
จ้าค่ะ

ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน
คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน

ว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า เปลี่ยนสวรรค์บนดินให้เป็นดาวว่าจะเปิดร้านเหล้าชื่อว่าร้านเบ้าปาน

อย่าหงอยอย่าเฉาสิลูก มันต้องตื่นตัวมันต้องตื่นเต้นสิลูกมันเป็นยังไง นี่ สั่นสู้นะ สั่นจะสู้แล้วค่ะ ฟังคณะกรรมการก่อนนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่ไอซ์เป็นไง สั่นจะสู้แล้วค่ะ อยากถามผู้ปกครองและคุณ

ออกมานี่เป็นยังไง ต้องเน้นๆค่อยๆปั้นเขาขึ้นมา โอ้

ชื่นชมนะครับ เพราะว่าเด็กๆอะเหมือนภาพสะท้อนของครอบครัว
สนานอะไรเงี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลเขามาอย่างตั้งอกตั้งใจแบบนี้แหละ แล้วก็มันได้ดั่งใจ
ทั้งสามคนเลยนะ ใช่คือมันมีอะไรที่แบบ ใช่ไหม
อยู่ดีก็มีเสียงออกมาแบบที่แบบไม่คาดเดา
อยู่ดีก็แบบร้องขึ้นไปอีกโน้ตนึง
มีเสียงประสานมีอะไร
โอ้โห และยังมีสาวปานในร่างหนุ่มบา

ด้วยอะ จบมสามยังไม่เข้ามสี่เลือกอาชีพสตรีขายบริการ ตายแล้ว

กำลังเพลินๆอ้าวน้าแอดมา
ต้องแบ่งรวมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า
เป็นโชว์ที่ประทับใจมากไม่มีอะไรติ
ชื่นชอบมากเดี๋ยวจะไปเปิดดูบ่อยๆเลย

แต่การที่น้องออกมาโชว์แบบนี้

ไม่มีแรงกดดันในการแข่งกันเลยอะ ใช่

ทุกแบบอะรูปแบบเลยอะเออ ตอนนี้เขาไม่รับรู้หรอกครับ ถ้าเขาไม่ได้ร้องเขาจะไม่รับรู้อะไรเลยครับ ครับ ครับใช่ครับ อ๋อ อ้าวเขาไม่ได้อยู่กับเราตรงนี้เหรอ ชอบมากๆโชว์นี้

คือเสมอกันหมดคือเด่นทุกคนหมด
แล้วออกมาเป็นโชว์ที่สมบูรณ์มากๆ

ผมว่าคุณตา คุณยายแล้วก็ คุณยายฮงนะครับผม
ต้องรู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจ

และที่สำคัญน้องต้องได้ เอฟ ซี เพิ่มขึ้น
ทุกคนที่มาออกรายการนี้นะครับ

พูดมาทั้งหมดดีหมดแต่กูไม่ชอบตอนท้ายเนี่ย
และแฟนคลับของแซคชุมแพรก็เป็นแฟนคลับน้องๆเหมือนกัน

สุขีสุขขัง สุขพลัง สุขอนามัยครับผม

ทีมสามซ่าล่าฝันทำโชว์ได้น่าประทับใจมาก

แบ่งบทบาทได้ลงตัวมีทีมเวิร์คที่ดี
ศึกวันนี้ทีมแสบซ่ามหาสมุทร
เจอของแข็งแบบนี้จะสู้ไหวไหม
มาช่วยกันเชียร์เด็กในช่วงหน้าด้วยนะครับ

แต่ทำไมเราไม่เกรงใจหัวเข่าของพี่ๆเราเลยสักคนเดียว
เมื่อกี้ตอนเต้นเนี่ยได้ยินเสียงก๊อบก๊อบก๊อบ

จากทีมสามซ่าล่าฝันนะครับ

แล้วก็พี่ปานได้น่ารักสดใสมากๆเลยนะครับผม

ความหนักอกหนักใจนะครับไปอยู่ที่

และวันนี้มากับเพลงเกรงใจ

เห็นทีมเขาแสดงฝีไม้ลายมือไปแล้วลูก

บอ

มันสั่นครับ มันสั่นครับ ฮะ
มันสั่นเหรอลูกเหรอสั่นอะไรครับ

เพลงเกรงใจของ

แตกใจจริงจริง

ตัดอกตัดใจก็มันก็ไม่น่าเป็นไปได้จริงๆ

จริงนั้นที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะ
แต่ไม่เอาหรอกแปลว่าเกรงใจ

ยังไงก็เกรงใจ
สงสัยเธอลืม เธอคงลืม

ไปไปมามาไปไปมามามา

เกิดอยากปรับตัวทำไมทำไมเธอลังเลใจ

จริงอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะ
แต่ไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจ

ไม่ดีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ ยังไงก็เกรงใจ

อยู่ว่ากันอยู่ว่ากันอยู่ว่ากัน
คงเข้าใจคงเข้าใจคงเข้าใจนะ
อยู่ว่ากันอยู่ว่ากันอยู่ว่ากัน
ต้องเจอจีต้องเจอจีต้องเจอจีนะ
อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
คงเข้าใจคงเข้าใจคงเข้าใจนะ
อยู่ว่ากันอยู่ว่ากันอยู่ว่ากัน
สงสัยเธอลืมเธอคงลืม
ว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อ
ไปไปมามาไปไปมามามาขอคืนดี

เป็นไปได้จริงๆ
ยังไง ยังไงดีว่าเธอลำบากจังเลย
ทำไงดีทำไงดีกว่าเธอจะไม่เข้าใจ
จริงๆ อันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะ
ยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ ยังไงก็เกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอาและเกรงใจ ยังไงก็เกรงใจ
ขอบคุณค่ะ
แพ็คเป็นไงลูก แพ็ค มันเป็นยังไงกันบ้างครับคณะกรรมการ ถึงกับไม่ไหวเลยเหรอต้องลุกขึ้นไป

สุดก็เห็นจะเป็นคุณตั๊กนะฮะ ขาสั่น นู่นก็
เอานักเกรงใจเหมือนกันนะ ยังไงลูก เออนั่นน่ะทีนู้นน่ะ
ไม่เอานะเกรงใจแต่เราไม่เกรงใจนะ เออ จ้า
แต่จะถูกใจคณะกรรมการหรือไม่
ไม่ถูกใจเขาคงไม่ลุกขึ้นไปเต้นขนาดนั้นหรอกลูก

พี่หลิวก่อนเลยเป็นไงคะลูก

ถ้าไม่ถูกใจก็คงไม่ลุกขึ้นเต้นขนาดนี้

ทีมนั้นก็ไม่ได้มีแรงกดดันเลย

ก่อนหน้านี้ก็แสดงโชว์ออกมาได้ดี
แต่ทั้งสามคนวันนี้

เฮ้ยฉันกลัวคู่ต่อสู้ไม่มี

ไม่ได้มาแข่งขันกันจริงๆอะ

แล้วก็แสดงศักยภาพจริง

แล้วก็ทำให้เราดูโชว์แล้วมันมีความสุขมากๆ

ต้องบอกว่าวันนี้สองโชว์สองฝั่ง

เพราะตรงนู้นเนี่ยเรียกว่าเอาใจชาวบ้าน
อันนี้ก็แบบเมืองกรุงนิดนึง เอาใจคนเมือง

เพราะน้องก็ทำโชว์ออกมาได้ดีทั้งสองกลุ่มเลย

ชอบมันทั้งสองแบบ อืม

คือทำหน้าที่ของตัวเองได้

ถนัดอะไรก็ใส่มันไปสุดเลย
แต่ว่ามันมีแค่อย่างเดียวที่อยากจะติจริง ๆ จากใจเลย

คือเราร้องเพลงชื่ออะไร เกรงใจไม่เอานะเกรง
ใจ แต่ทำไมเราไม่เกรงใจหัวเข่าของพี่ๆเราเลยสักคนเดียว เมื่อกี้ตอนเต้นเนี่ย ได้ยินเสียงก๊อบก๊อบก๊อบ ไอ้เรานึกว่าเฮ้ยแซกมันทำ beatbox เหรอวะใช่ ครับ เสียงหัวเข่า ใช่ ติอย่างเดียวคือทำให้เราสนุกมากจนลืม
เกือบจะไม่ได้มานั่งจัด รายการ แล้วนะตะกี้เนี้ยนะ เออ อย่างเดียวเลยนอกนั้นดีมากสุดๆเลยครับ ไม่ได้ ดู คอมเมนต์ แล้วอะเออ

เกรงใจครับเกรงใจเข่าผมครับ
เกรงใจเข่าตัวเองมาก ย่อไม่ได้แซคเนี่ยหอบของทุกคน
เพราะว่าผมเข่าไม่ค่อยดีนะพี่ไอก็ ตี
เขาก็ดังกึดกึดกึดกึดโอ้

ก็สนุกดีครับผมเขาบอกว่าเหนือฟ้า
ฟ้าเหนือแซคชุมแพก็ยังมีปันปันเบนจาแล้วก็
คุณนั่นแหละครับผม ขอบคุณพี่เลี้ยงมากครับ ทีมแสบซ่ามหาสมุทรเลือกเพลงป๊อปแดนซ์ยุค เก้าสิบ
มาเอาใจกรรมการจนต้องลุกขึ้นเต้นกันทั่วหน้าแบบนี้
คะแนนในยกนี้จะเป็นของทีมไหนต้องติดตามชมกันครับ
ในรอบที่สองนี้นะฮะคะแนนจากคณะกรรมการมีถึงห้าคะแนนนะครับ
รอบที่สอง ทีมที่ชนะคือทีม
ในรอบที่สองนี้นะฮะคะแนนจากคณะกรรมการมีถึงห้าคะแนนนะครับ
แต่ห้าคะแนนนี้ จะได้แก่ทีมไหน ระหว่างทีมสามซ่าล่าฝัน
ซึ่งมีคะแนนสะสมอยู่ที่หกคะแนน

มหาสมุทรมีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
แต่ในรอบที่สองนี้ทีมที่ชนะคือทีม
ถ้าสามซ่าล่าฝันได้ไปนะครับนั่นหมายถึงว่า สิบเอ็ดคะแนนเลยนะครับ

นะฮะก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกห้าคะแนนเป็นแปดคะแนนนะครับ
รอบที่สอง ทีมที่ชนะคือทีม
อยากมาฝันต้องฟ้าชนะ

เป็นฝ่ายชนะในรอบที่สองนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นเป็นสิบเอ็ดคะแนน
ส่วนแสบซ่ามหาสมุทรนะครับในวันนี้นะคะ
ยังมีคะแนนสะสมอยู่ที่๓คะแนน

ร้องไห้เลยครับ ถ้าร้องไห้ก็แป๊บเดียวหายหายออกจากบ้านเลยครับผม ปัดโท หายออกจากบ้านไปนอนที่บ้านป้าครับเพราะว่านอนบ้านตัวเองไม่ได้ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด เขาขอโทษ ในรอบหน้านะครับคณะกรรมการนะครับใน
รอบที่๓นี้กรรมการจะมี
แล้วมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าด้วย
ถ้ายกกำลังซ่าใช้ขึ้นมานะครับ
นั่นหมายถึงในยกนั้นจะได้สี่คะแนนไปเลย
ทั้งสามท่านจะมีสิทธิ์ใช้ได้คนละครั้ง
เพราะฉะนั้นก็ทำให้ดีให้สุดความสามารถนะครับ

คุณผู้ชมครับร่วมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ

ซ่าและความสามารถของเด็กมีแน่นอนครับ
ในร้องได้ยกกำลังซ่า

ทำให้ตอนนี้มีคะแนนนำสูงถึงสิบเอ็ดคะแนน
มาช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กทั้งสองทีมกัน
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
ครับท่านผู้ชมครับการแข่งขันในยกนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของน้องกันนะครับ

หนูก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่มีความสุขสนุกไปกับโชว์ของพวกเรา
ค่ะ ก็หนูก็เสียใจนะคะ แต่ว่าหนูจะสู้ค่ะ
เพราะว่าพวกเราคือทีมแสบซ่ามหา สมุ ทร มหาสมุ ทรโอ้โหสุด

วันนี้ทำอย่างเต็มที่แล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนเพลงทางบ้าน

ตอนนี้นะครับการแข่งขันและการต่อสู้นะครับ
เดินทางมาเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นครับ
และเหลืออีกครึ่งทางนะครับ
น้องยังต้องต่อสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเองนะครับผม

ร้องได้ยกกำลังซ่า

ผมเป็นควายในบ้านบางละจันนะ
ของสมเด็จพระนเรศวรเกิดวันไหนลูก

ไม่ไหวติงเลยเพราะเราต้องมนต์จริง
แม้นได้กอดเนื้ออุ่น
ถ้ามีบุญได้แอม
จะหอมสองแก้ม
เป็นการร้องเพลงที่น่าเอาหนังยางดีดมากเลย